คุณผู้ชมคะสำหรับนักแสดงสาวไฟล์นิชานันเนี่ย
หันมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองแบบด่วนเลย
เพราะว่าตรวจพบนะคะซิสที่บริเวณมดลูก
ไปอัปเดตอาการของเธอกันหน่อย น่ากลัวเนาะ
คือเธอก็ยอมรับนะคุณว่าตกอกตกใจเหมือนกัน

ซึ่งสาวไฟล์ก็บอกว่าตกใจแล้วก็เครียดอยู่ไม่น้อยกับเรื่องนี้นะคะ

แล้วก็เฝ้าติดตามอาการแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว
ส่วนประเด็นที่นักแสดงสาวได้รับช่อดอกไม้จากงานแต่งงานของเพื่อน
ใครต่างก็แซวว่าต้องเป็นเจ้าสาวคนต่อไปแน่เลย
ไฟล์ก็ยอมรับนะคะว่ายังไม่มีข่าวดีเร็วนี้หรอก
แต่ความรักกับหนุ่มนอกวงการที่คบหากันมาสองปีเนี่ยก็ราบรื่นดี
และเจ้าตัวก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรค่ะ
ก็คบหาศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะในช่วงนี้
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข่าวดีเมื่อไหร่รับรองว่าไฟล์นิชานันจะต้องมาอัปเดตให้เราได้ติดตามกันอย่างแน่นอนเนาะ
เขาว่ากันว่าคนเป็นจี๊ดเนี่ยถ้ามีลูกแล้วจะดีขึ้น
ใช่อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการทางธรรมชาติเขาว่าอย่างนั้น
ถูกต้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้หายแล้วกันนะ